โอ้โหได้มาสักการะรอยพระพุทธบาทบนตาที่จังหวัดนครพนมได้เห็นกับตา
โอ้โหทราบซึ้งใจแล้วก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มาด้วยตัวเองณเวลานี้ค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ใครอยากจะไปสักการะรอยพระพุทธบาทช่วงเดือนเมษายนน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะคะ
แต่วันนี้เรามาเตือนสภาพอากาศกันก่อนเพราะว่าตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นไปนะคะ
พายุฝนจะเทกระหน่ำลงมาหลายพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ
เปิดมาดูภาพนี้ก่อนนะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมสดณปัจจุบัน
สังเกตว่าโดยรวมแล้วไม่มีเมฆปกคลุมมากมายก็ยังไม่มีฝนตกในช่วงนี้นะคะ
ส่วนภาพต่อไปนะคะไปดูแผนที่อากาศนะคะ
แผนที่อากาศก็คือเส้นความกดอากาศสีน้ำเงินสีแดงนี่แหละค่ะ
จำตัวเลขกันได้ใช่ไหมคะพันสิบสองนี่คือร้อนอ้าวนะคะ
สิบสี่ สิบหก สิบแปดเป็นต้นไปเริ่มรู้สึกหนาวเย็น
เพราะฉะนั้นอีสานในแถบจังหวัดสกลนครนครพนมบึงกาลมุกดาหาร
ก็ยังคงรู้สึกหนาวเย็นเช้าเช้านี้ประมาณสักสิบเก้ายี่สิบองศานะคะ
ส่วนฝนค่ะต้องเตือนกันยาวเลยแล้วกันจะได้วางแผนการเดินทาง
การใช้ชีวิตการทำงานถ้านับจากวันนี้ไปฝนภาคใต้ยังเบาบางนะคะ
แต่จะมีฝนเนี่ยก็คือภาคเหนือเป็นสิ่งที่หลายคนอ้าว
ตอนนี้มันคือหน้าหนาวมีฝนได้ยังไงช่วงเปลี่ยนสภาพอากาศค่ะ
หนาวไปร้อนลมพัดมาเกิดการปะทะแล้วก่อเป็นเมฆนั่นเองนะคะ
วันที่เจ็ดค่ะคุณผู้ชมจะเริ่มมีฝนขึ้นบริเวณภาคเหนือนะคะ
แถบจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายตกลงมาแล้วนะคะ
ในช่วงบ่ายนะคะแล้วก็จะตกต่อเนื่องเจ็ดแปดเก้าจนถึงสิบ
ซึ่งกลุ่มฝนเนี่ยค่ะจะค่อยค่อยคล้อยต่ำลงมาเรื่อยนะคะ
จนถึงกรุงเทพมหานครในช่วงวันที่เก้าและสิบเลย
ลักษณะของกลุ่มฝนจะมาแบบนี้ตกหนักบางพื้นที่
แล้วก็มีลมกระโชกแรงเป็นส่วนใหญ่ด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นวางแผนกันให้ดีนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ
ใครที่จะต้องตากพืชผลการเกษตรต้องออกเดินทาง
จะต้องทำกิจการอะไรต่างที่ต้องอยู่กลางแจ้งเนี่ย
ก็ขอให้งดเว้นแล้วก็เลี่ยงไปก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องคลื่นค่ะคุณผู้ชมในระยะนี้
ยังไม่มีอะไรน่ากังวลอาจจะมีคลื่นสูงเล็กน้อย
ประมาณหนึ่งถึงสองเมตรแถวอ่าวไทยตอนล่างนั่นเองนะคะ
ส่วนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูภาพนะคะ
เหมือยขาบที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
น่าจะเป็นเหมือยขาบส่งท้ายในช่วงฤดูหนาวนี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่อากาศเย็นนะคะ
โล่งโปร่งสบายดีนะคะไม่มีหมอกหนาเหมือนช่วงก่อนหน้านี้
เพราะว่าอุณหภูมินั้นเริ่มสูงขึ้นแล้ว
ซึ่งเหมือยขาบชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายก่อนที่จะอำลาหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ
โดยปีนี้เหมือยขาบบนดอยอินถนนเนี่ยนะคะทำสถิติเกิดมากที่สุดถึงสามรอบ
และแต่ละรอบก็ยาวนานติดต่อกันหลายวันก็เลยได้เห็นภาพสวยกันแบบนี้ด้วย
ส่วนคุณผู้ชมคะลงไปที่พังงากันบ้างไปดูลูกเต่ามะเฟืองที่เพิ่งกระทบเปลือกออกจากไข่เนี่ยคุณผู้ชม
เป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำมันมาปล่อยลงทะเลที่หาดบางขวัญจังหวัดพังงา
หลังจากที่เก็บไข่เต่าไปฟูมฟักจนมันออกมาเป็นตัวแบบนี้นับดูแล้วเจ็ดสิบสองตัวค่ะ
ถือเป็นลูกเต่ามะเฟืองรังที่เจ็ดของหาดแห่งนี้นับตั้งแต่มีแม่เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ที่เราเคยเล่าสู่กันฟังไปนะคะ
ก็สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลและชายหาดบริเวณนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชม
เตือนกันค่ะในช่วงของการเปลี่ยนฤดูแบบนี้นะคะก็จะสภาพอากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมแรงนะคะ
แล้วก็สัปดาห์หน้า เจ็ดถึงสิบ กุมภาพันธ์เตรียมรับมือกับฝนให้ดี
ส่วนใครจะวางแผนไปท่องเที่ยวในหน้าร้อนนี้นะคะวนพระบาทที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ชาวพุทธนิยมไปกัน
แล้วก็จะได้ชมวิวสวยสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้กันด้วยค่ะ
แต่ถ้าไปถึงคุณก็ต้องทำตามกฎกติกาถอดหมวกถอดแว่นตาดำแล้วก็สักการะกันด้วยนะคะ
ดิฉันขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ